อาคารนั้นเป็นครึ่งปูนครึ่งไม้ไฟไหม้ทั้งหลังนะคะ

เพราะว่าสาเหตุนั้นคาดว่ามาจากไฟฟ้ารัดวงจรค่ะ
นายประสงค์ภูลผลผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขุนแม่หยอด
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวรถปลดทุกข์
บอกว่าโรงเรียนนี้อยู่ห่างจากตัวอำเภอแม่แจ่มประมาณหนึ่งร้อยสิบกิโลเมตร
มีครูและบุคลากรทั้งหมด สิบสาม คน
นักเรียน หนึ่งร้อยเจ็ด คน อาคารเรียนมี สี่ หลังนะคะ
แล้วก็ที่เห็นภาพนี้คือคลิปที่เด็กคุณ
ช่วยกันถือน้ำคนละกระมังคนละขันสองขันมาดับเพลิง
เท่าที่จะหาได้นี่คืออาคารที่เกิดเพลิงไหม้เป็นอาคารใหญ่
มีห้องเรียนมีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์
มีห้องสมุดมีห้องทำงานหลายส่วนเลยเสียหายทั้งหมด
เอาข่าวนี้มาเป็นข่าวแรกเพราะว่ากลายเป็นภาพสะเทือนใจไงคุณ
เด็ก ร้องไห้กันนะคะว่าไม่มีโรงเรียนไม่มีที่เรียนหนังสือ
ใช่ค่ะสำหรับช่วงที่เกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ยนะคะ
คุณครูได้พานักเรียนไปแข่งขัน
งานศิลปหัฐกรรมนักเรียนภาคเหนือที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
โดยมีนายชัยวันโพธิวงศ์นักการพันโรงได้ยินเสียง
แล้วก็ตะโกนว่าเพลิงไหม้อาคาร
ซึ่งอาคารไม้ชั้นเดียวนี้ก่อสร้างเมื่อปี สองพันห้า
ชาวบ้านก็เห็นเหตุการณ์ช่วยกันมาขนย้ายเข้าของ

แต่ว่าไม่สามารถดับได้ทันค่ะ
ทำให้เพลิงไหม้เผาอาคารเสียหายทั้งหลัง
เพลิงก็ยังลุกไหม้ไปยังอาคารบ้านพักครู

รวมไปถึงระบบน้ำอุปโภคบริโภคของโรงเรียน

ด้านของร้อยตำรวจโทเกรียงไกร
เอียกานานะครับพนักงานสอบสวนสพแม่แจ่ม
บอกว่าจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุในเบื้องต้น
พบว่าต้นเพลิงเกิดขึ้นที่บริเวณห้องคอมพิวเตอร์
ส่วนสาเหตุของเพลิงไหม้ครั้งนี้ก็สันนิษฐานนะครับว่าจะเกิดจาก

จากอาคารเรียนดังกล่าวเป็นอาคารที่เก่า

ก็มีสภาพที่ถูกใช้งานมานาน

โดยมูลค่าความเสียหายคาดว่าอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนบาท
อย่างไรก็ตามก็ต้องมีการประสานเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
มาตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพื่อสรุปสาเหตุที่แท้จริงนะครับ
พร้อมด้วยพระครูวีรกิจสุนทรเจ้าอาวาสวัดเจียง
และนายธวัฒนติกาผู้อำนวยการโรงเรียนแม่แจ่ม
ก็ได้ร่วมเปิดบัญชีกองทุนช่วยเหลือโรงเรียนบ้านขุนแม่หยอด

เพื่อให้ผู้ใจบุญนั้นได้ร่วมบริจาคสมทบทุนกันนะคะ

บริจาคที่เลขบัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ หก ห้า สอง ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม นะคะ
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสากรการเกษตรสาขาแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
สอบถามเพิ่มเติมได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
นอกจากนี้ค่ะศูนย์กู้ชีพเทศบาลเมืองแม่โจ้
ก็ยังเปิดรับบริจาคสิ่งของเพื่อเป็นตัวแทนไปรับมอบยังโรงเรียนบ้านขุนแม่หยอด
เพราะว่าทางโรงเรียนตอนนี้ต้องการน้ำดื่มจำนวนมาก รวมไปถึงอุปกรณ์การเรียนการสอนอีกด้วยค่ะ ครับส่วนการช่วยเหลือจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับต้องสอบถามทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านปวินชำนิประสาทนะครับอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีท่านผู้ว่าครับ

ครับท่านผู้ว่าครับก่อนถึงเรื่องของการช่วยเหลือและการซ่อมแซมด้านต่าง
ถามถึงหัวจิตหัวใจของนักเรียนแล้วก็คุณครูหน่อยครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็การที่สูญเสียอาคารเรียนซึ่งเป็นอาคารสำคัญนะครับ
ซึ่งเป็นอาคารหลักซึ่งเป็นห้องพักครูห้องสมุดห้องบริการคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆนะครับ
ตลอดจนเป็นห้องเรียนเนี่ยก็สร้างความเรียกว่าอะไรครับ
ความเศร้าโศกเสียใจนะครับให้กับลูกนักเรียนนะครับ
ทางคุณครูก็รู้สึกว่าแบบเป็นทำให้เกิดมีผลกระทบต่อขวัญและกำลังใจ
กำลังใจที่จะดูแลลูกให้ดีที่สุดนะครับก็มีการประสานงานในการที่จะยืมอุปกรณ์การเรียนการสอน
หนังสือเรียนตำราเรียนอะไรต่างเนี่ยมาให้ปฏิบัติหน้าที่ตามปกติครับ
อันนี้ต้องขอแสดงความชื่นชมไปยัง ทางโรงเรียนนะครับ ทางคณะครูของโรงเรียนบ้านขุนแม่หยอดนะครับ
ทีนี้ล่ะครับการเข้าไปช่วยเหลือดูแลดูแลอย่างไรบ้างครับแล้วก็ความต้องการในการช่วยเหลือตอนนี้ทางโรงเรียนต้องการอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
ครับตอนแรกเมื่อวานนะครับก็คือการช่วยเหลือในเรื่องน้ำดื่มน้ำบริโภคนะครับ ในเรื่องของอุปกรณ์เกี่ยวกับเรื่องการเรียนการสอนของเด็กๆนะครับ ครับ
เบื้องต้นเนี่ยก็จะมีผู้มีจิตศรัทธา บริจาคน้ำดื่มนะครับน้ำดื่มจุดขวดแล้วนะครับแล้วก็มีการ เอ่ออย่างที่ผมเรียนนะครับว่าทางผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยก็มีการยืมนะครับ อืมครับ
ก็ได้มีการ ระดมสรรพกำลังทางหนังสือเรียนตำราเรียนนะครับ เพื่อเอาไปมอบให้แก่ลูกๆนักเรียนนะครับ อันนี้ก็
ในเรื่องเบื้องต้นเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์การเรียนเรื่องสิ่งที่ขาดเรื่องน้ำเรื่องอะไรนี้ก็
ก็ถือว่าได้ได้ดำเนินการไปได้ระดับหนึ่งครับ
ก็คือช่วยเหลือได้แล้วก็วันนี้ก็มีคารวาลน้ำใจครับ
ที่ไม่ไว้วางใจก็ได้มีการ นำของต่างๆที่ผมได้ได้เรียนให้ให้ท่านทราบเนี่ยนะครับไป

ซึ่งโรงเรียนก็ได้ขอสิ่งที่เพิ่มเติมมานะครับก็คือ
ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาน้ำบริโภคอุปโภคก็ขอถังเก็บน้ำนะครับ
ขอเครื่องกองน้ำเครื่องปั๊มน้ำนะครับ
อันนี้ก็เป็นอะไรที่ต้องการ โดยเร่งด่วนนะครับ

เบื้องต้นอย่างพวกน้ำดื่มที่ต้องการไปแล้ว

ทำให้ระบบน้ำปลาปลาต่างนี่ก็ได้รับ ผลกระทบครับ

ดังนั้นเรื่องของน้ำดื่มถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ
ใช่นะครับแล้วก็เรื่องของอาคารก็เสียหาย
แล้วก็มีอุปกรณ์การเรียนการสอนห้องสมุดเสียหายหมดนะครับ

คือทุกฝ่ายกำลังเข้าไปช่วยเยียวยา
เข้าไปเยียวยาหนังสือหนังหาอุปกรณ์เข้าไปเยียวยา
เราอยากจะถามนะว่าตอนนี้โรงเรียนหยุดหรือเปล่า
หรือว่าหลังปีใหม่จะมีแนวทางในการเข้าไปก่อสร้างอาคารเรียนอย่างไร
เดี๋ยวรอทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่หน่อยนะครับ
เพราะว่าโรงเรียนที่เกิดไฟไหม้เนี่ย
อยู่ห่างจากอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ไปร้อยสิบกิโล
ใช้เวลาเดินทางประมาณสักสามชั่วโมง

เพราะฉะนั้นเรื่องระยะทางที่ห่างไกล
ก็ส่งผลถึงเรื่องของการช่วยเหลือ

เพื่อส่งตรงไปยังโรงเรียนให้ได้มากที่สุด

สัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่ค่อยจะสะดวกนักนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่อยู่ในสายกับเราอีกครั้งแล้วนะครับ

ครับขออนุญาตครับขอบคุณครับขอโทษครับ

ตอนนี้หลังจากที่ได้ติดตามดูข่าวแบบนี้หลายๆคนก็เป็นห่วงค่ะ
ครูแล้วก็นักเรียนการเรียนการสอนเปิดเรียนได้ปกติเมื่อไหร่คะ
ครับจริงๆการเรียนการสอนเนี่ยสามารถเปิดได้ปกติ แน่นอนครับวันนี้ครับก็ ก็เริ่มอืม ครับครับ
เพราะที่สิ่งที่กับเราห่วงก็คืออาคารเรียนหลังนี้เป็นอาคารหลัก
ใช่ไหมครับเป็นอาคาร ของโรงเรียนนะครับ ใช่ครับ
ก็คงจะต้องเอ่อเร่งลื้อถอนเพื่อจะไม่ให้กระทบต่อ

แต่การเรียนการสอนเรายังมีอาคารอยู่หลังอื่นอยู่นะครับ
ก็สามารถที่จะดำเนินการได้ต่อไปครับ ครับ
แสดงว่าวันนี้ก็คือมีการเรียนการสอนตามปกติ
แต่ว่าเป็น อาคาร หลังอื่น วันนี้ยังไม่ได้มีการเรียน การสอน เจ้าค่ะ
เพราะว่าเรามาเคลียร์พื้นที่เพื่อความปลอดภัยของลูกเรานะครับ
ครับแล้วพรุ่งนี้ก็จะเริ่มสู่ระบบการเรียนการสอนปกติครับ อ๋อครับ
ส่วนเรื่องของการซ่อมแซมอาคารในระยะยาวแล้วครับ

การตั้งของงบประมาณ
ไปยังส่วนกลางนะครับซึ่ง
ซึ่งผมคิดว่าโดยปกติทางส่วนกลาง
ก็จะมีงบกลางที่จำเป็นมอบมาให้เพื่อดำเนินการก่อสร้าง
แต่ว่าการก่อสร้างอาจจะใช้เวลานิดนึง

ใช้เวลาเดินทางกว่าสามชั่วโมงนะครับ

ได้แล้วการขนของการอะไรเข้าไปการก่อสร้างอาจจะใช้เวลา มาก
ใช้เวลาเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้เพราะความสะดวก
แต่ว่าคิดว่าทางเราก็จะเร่งรัดในการของงบประมาณทางเขตพื้นที่
การศึกษาเขตเชียงใหม่เขตหกก็ได้เร่งรัดไปแล้วครับ
ซึ่งก็ตั้งแต่เมื่อวานวันเสาร์ที่เกิดเหตุใช่ไหมครับ
เมื่อวันอาทิตย์ท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่ประถมศึกษาเขตหก

ก็คงร่วมกับท่านในอำเภอนะครับแม่แจ่มก็คงจะในส่วนนี้
จะดำเนินการในการขอตั้งงบประมาณ
เพื่อจะ นำอาคารเรียนกลับมาให้กับลูกโดยเร็วอีกครั้งครับ
ค่ะตอนนี้มีช่องทางในการที่จะ
ผู้มีจิตศรัทธาอยากจะร่วมสมทบทุนยังไงบ้างคะ
ครับก็อย่างที่ท่านได้กรุณาประชาสัมพันธ์ให้แต่ตอนต้นรายการ
นะครับก่อนที่ผมจะเข้าโฟนอินก็คือ
เราเปิดบัญชีของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร
ธกสนะครับสาขาแม่แจ่ม
ในชื่อกองทุนช่วยเหลือโรงเรียนบ้านขุนแม่บ้านขุนแม่หยอด
กรณีประสบเหตุเพลิงไหม้ชื่อยาวนิดนึง
ค่ะ เป็นช่องทางหลักช่องทางเดียวเลยนะคะ อืม ได้ครับ สอง ศูนย์ศูนย์หก ห้าสองห้า สามหนึ่งหนึ่งสามนะครับขอทวนนะครับ ครับ
ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์หก ห้าสองห้า สามหนึ่งสาม นะครับ
เป็นบัญชีของธกสสาขาแม่แจ่มครับ ครับ
ภาพที่ออกมาที่ทำให้หลายคนบอกโอ้โหสะเทือนใจเหลือเกิน
ก็คือลูกนักเรียนทั้งหลายนี่แหละครับ

ที่ไปช่วยกันดับไฟ

ก็เลยเป็นภาพที่เราก็เลยสอบถามเรื่องการช่วยเหลือ
ก็คือเด็กกับโรงเรียนก็จะมีความรัก
อืมครับ ครับ ความ ผูกพันนะครับ ก็ คง

คนละไม้คนละมือเพื่อให้ไม่ให้เกิดความเสียหายนะครับ
แต่ว่า ในช่วงนี้อากาศก็แห้งแรงนะครับ
เพราะว่าเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วก็ทำให้เพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็วครับ
ขอบคุณนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ว่าทุกหน่วยงานดูแลทางโรงเรียน
เด็กทางผู้ปกครองเองทางอาจารย์เอง
อย่างเต็มที่สุดความสามารถเหมือนกันนะครับ
ขอบคุณนะครับคุณปวินชำนิประสาทด้วยนะครับ
การช่วยเหลือซ่อมแซมอาคารแน่นอน

ยังสามารถที่เรียนได้เพราะมีอาคารชั่วคราวอยู่

จะเป็นส่วนหนึ่งในการประสานความช่วยเหลือต่างๆนะคะ

ได้กลับมาเรียนแล้วก็มีอุปกรณ์ต่าง